พูดถึงเรื่องของนายเปรมชัยกับพวกรวมสี่คน
ที่ถูกจับกลุ่มในข้อหาบุกลุกป่าเข้าไปล่าสัตว์ป่าในป่าทุ่งใหญ่นเรสวนเนี่ยนะคุณเขมสอน
เอาตามคดีก่อนนะคุณเปรมชัยเนี่ยปฏิเสธข้อหา

อันนี้ในแง่ของหลักการในการต่อสู้คดีก็เป็นสิทธิ์ของเขา

แต่ว่าในแง่ของกระแสสังคมเนี่ยวันนี้ออกมาเยอะมาก
ใช่ค่ะโดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เราเห็นความเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นคนในวงการบันเทิงหรือว่าคนในแวดวงอะไรก็แล้วแต่
ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้โพสต์เรื่องนี้
มันสะท้อนให้เห็นว่านี่เป็นสิ่งที่คนในสังคมเขาสนใจเขาให้ความสำคัญกับการที่ไปเจอซากสัตว์อาจจะตายแค่ตัวหนึ่งสองตัว
แต่มันมีความหมายมากกับคนในสังคมนะคะ
แล้วยุคนี้สมัยนี้นะฮะ แหมเหมือนกับที่เขาว่ากันว่าคนเนี่ยมีหูทิพย์ตาทิพย์
คือโลกออนไลน์เนี่ยมันทำให้เราเสาะหาแล้วก็ไปขุดคุยอะไรได้เยอะแยะไปหมด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเปรมชัยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานนี้
ก็เลยมีการพากันไปดูถึงขั้นที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจริงหรือไม่จริงกับสิ่งที่บอกเมื่อวานนี้
ว่าไม่เคยเข้าป่ามาตั้งนานแล้วสามสิบสี่สิบปีเนี่ย
เยอะแยะไปหมดครับวันนี้ความเคลื่อนไหวเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งไปหาหลักฐานเพิ่ม
ไปที่บ้านของกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คนอยู่ในหลายจังหวัด

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดี๋ยวเราก็จะลงไปถึงร้านอาหารป่า
คนที่ชอบกินอาหารป่าเลยนะว่าเขาเห็นข่าวแบบนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไง
แต่วันนี้นะคะจะต้องชื่นชมค่ะมือจับพรานไฮโซ
เป็นสิ่งที่คนในโลกโซเชียลออกมาชื่นชมกันเยอะ มากว่า กล้าที่จะ ดำเนินการทำตามหน้าที่ของตัวเอง ครับ อืม
คุณวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไล่เลี่ยงให้หมดเลยนะครับ
ดูเรื่องของชุดจับกลุ่มก่อนนะครับ
นี่เป็นกำลังใจจากชาวเน็ตครับ
ที่พากันยกย่องในความกล้าหารในการปฏิบัติหน้าที่
อย่างตรงไปตรงมาของนายวิเชียนชินวงศ์
ซึ่งเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตกนะฮะ

เพราะฉะนั้นเขาแบ่งโซนเป็นหลายด้านนะครับ
หลังจากที่นำทีมเข้าจับกลุ่มแก๊งพรานบรรดาศักดิ์
ที่ไปตั้งแคมป์ล่าสัตว์ป่าสะพายปืนไรเฟิล
เข้าไปยิงเสือดำเอามาทำเมนูซุปต้มยำหางเสือกินกันกลางป่านะครับ
ยังไม่รวมถึงไก่ฟ้าหลังเทาเก้งอีกนะครับ
ชาวเน็ตก็ชื่นชมนะครับแล้วก็ตั้งฉายาว่านี่คือมือจับพรานไฮโซนะ
นี่คือสัญลักษณ์แห่งความเท่าเทียมหลายคนก็ชูให้เป็นฮีโร่ป่าไม้ด้วยนะครับ
ก็ได้แชร์ภาพแล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
พ่อแม่พี่น้องช่วยกันจำหน้าพี่แกไว้นะ
นี่คือเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยที่กล้าจับเสีย
ช่วยกันให้กำลังใจคนละไม้คนละมือ
แล้วก็ช่วยกันระแวดระวังดูแลพี่เขาด้วย
คือกลัวพี่เขาจะแหมจับคนดังขนาดนี้คนใหญ่คนโตขนาดนี้

ส่วนรูปอิริยบทอีกรูปหนึ่งที่พูดถึงกันเยอะ
ก็คือรูปที่นายวิเชียนกำลังให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
ที่บอกว่าไม่กลัวการถูกย้ายผมมาทำงานเพื่อปกป้องป่า
หลังจากนำทีมจับนายเปรมชัยกรณสูตรพร้อมกับพวกนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ยกย่องเรื่องความกล้าหาในการปฏิบัติหน้าที่
ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานี่แหละครับ
ก็มีความเป็นห่วงเรื่องเส้นทางการรับราชการนะครับว่า
ไปจับกลุ่มบุคคลสำคัญอย่างนายเปรมชัยเนี่ย
จะมีปัญหาอะไรในอนาคตไหมจะถูกกลั่นแกล้งไหม
ซึ่งกระแสสังคมมากันขนาดนี้เนี่ยผมเชื่อว่า
คงจะคงต้องได้รับคุณงามความดี
ใช่ไหมได้รับการยกย่องเนี่ยจะไปถูกกลั่นแกล้งโยกย้ายอะไรพวกนี้คงเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ
มีแฟนเพจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับ
ได้โพสต์ถึงนายวิเชียนในฐานะเป็นสิทธิ์เก่าของคณะวรรณศาสตร์รุ่น ห้าสิบเก้า นะครับ
โดยได้ยกย่องให้เป็นฮีโร่ของชาวเกษตรศาสตร์
ชื่นชมที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหารตรงไปตรงมาสม่ำเสมอนะครับ
พบว่าปฏิบัติหน้าที่ยังไม่เกรงกลัวอิทธิพล
บุกจับขบวนการลักลอบตัดไม้ส่งในทุนข้ามชาติ
จับนักการเมืองท้องถิ่นที่ลักลอบเข้าไปล่าสัตว์ในป่า
อันนี้ก็จับมาหมดแล้วนะฮะ
แม้แต่หมอล็อตครับหมอล็อตนายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อน
ซึ่งเป็นสัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็เอาภาพนี้มาโพสต์คุณเขมสอน ค่ะ
ในคืนที่มีการจับกลุ่มแล้วก็สอบปากคำกัน
โอ้โหเนี่ยเนี่ยฮะหัวหน้าวิเชียนฮะคือสภาพนี่
หมอล็อตบอกว่าสภาพนี้ไม่สุดจริงหลับไม่ได้นะครับ
หลังจากอดหลับอดนอนมาสองวันสองคืน

พร้อมกับแสดงความเชื่อมั่นในการทำงานของ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
แล้วก็เรียกร้องขอให้ทุกคนช่วยกันให้กำลังใจ
หัวหน้าวิเชียนและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ
คนก็มาให้กำลังใจเยอะแยะโลกออนไลน์วันนี้เยอะจริง
หัวหน้าวิเชียนเนี่ยก็มีผลงานอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
แล้วก็ล่าสุดก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
สำหรับกรณีนี้หัวหน้าวิเชียนบอกว่า

ถ้าเราได้ทำงานตามหน้าที่ความรับผิดชอบแบบตรงไปตรงมา

ก็ไม่มีสิ่งใดที่เราจะต้องมากังวลหรือมาหนักใจ
วันข้างหน้าจะมีอะไรยังไงก็คงไม่มีใครตอบได้
เพราะว่าการดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้
เป็นเรื่องที่ต้องไปกระทบกับผลประโยชน์ของใครบางคน
ฟังเสียงฮีโร่ป่าไม้คนนี้นะคะ

นะครับ ตามหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงไปตรงมาโดยชอบธรรมแล้วนะครับ ผมมองว่ามันไม่มีสิ่งใดที่เราจะต้องมากังวลมาหนักใจนะครับ แล้วก็ วันข้างหน้าจะมีอะไรยังไงไหมเนี่ยก็คงไม่มีใครตอบได้นะครับ เพราะว่าการดูแลรักษาส
ป่าไม้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องไปกระทบ กับ ผลประโยชน์ของใครบาง
คนนะครับถ้าเจ้าที่ท้อถอย ถอดใจนะครับทรัพยากรป่าไม้ก็คงจะ
ก็ต้องชื่นชมหัวหน้าวิเชียนจริงนะคะ
ในโลกโซเชียลก็พูดกันเยอะนะครับ
ทำไมหัวหน้าวิเชียนกล้า
กล้าไปจับแบบโอ้โหเปรมชัยนี่เขารวยหลายพันล้านนะ

หัวหน้าวิเชียนเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาทำงานกัน
เงินเดือนหลักหมื่นหมื่นนึงคุณภาคภูมิ
ผมถามคุณชัยวัดริมลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือนะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ย
เงินเดือน เจ็ดพัน เก้าพัน ต่อให้เติบโตขึ้นไปเงินเดือนก็หลักหมื่น

เนี่ยค่ะแล้วเขาก็ทำงานกันแบบเต็มที่อะ
เข้าไปอยู่ในป่าไปตระเวนไปรักษาป่าให้พวกเรา

เพราะนั่นคืองานในหน้าที่ที่ต้องปฏิบัตินะฮะ

ที่สำคัญก็คือถ้าใจไม่แข็งพอเนี่ยคุณเขียนมาสอน

แต่ระหว่างที่จับแล้วแล้วระหว่างกว่าจะออกจากป่า
เอามาส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีเนี่ย

ใช่ค่ะมีเรื่องของอิทธิพลอำนาจการต่อรองอะไรไหม
เพราะว่าล่าสุดก็มีกระแสคลิปเสียงออกมาไงคะ
ว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมีการเจรจาต่อรองกับเจ้าหน้าที่ด้วย

แต่ว่าทีนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาก็เก่งค่ะ
คดีเขาช่วยทีมข่าวเราได้เยอะค่ะ
ชาวเน็ตเนี่ยเขาก็เลยลองย้อนกลับไปฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของนายเปรมชัยกับทนายความ
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ก็มีเสียงสัมภาษณ์ที่บอกว่า
หลงป่าก็เลยเข้าไปในจุดที่มีสัตว์ป่าเยอะที่เขาห้ามคือหลงเข้าไป ครับ
ไม่ได้เข้าป่ามานานแล้วนะสี่สิบกว่าปีแล้ว

ขอมาอีกสักครั้งนึงเดี๋ยวก็จะตายแล้วเนี่ย อ่า ครับ ลองฟังเสียงดูอีกที มะนะคะ ครั้งที่สองในชีวิต ครั้งแรกสี่สิบปีมาแล้ว ทำครั้งแรกเข้ามาทำอะไร มาทำเขื่อนเขาแหลมนี่ไงฮะ สี่สิบปีสามสิบกว่าปี แล้วแล้วครั้งนี้มีเป้าหมายมาเพื่ออะไรอะคะ มาพักผ่อน ไม่เคยมากันว่าจะแก่ตายแล้วขอมาสักเที่ยว การ
อนุญาตเข้าไปนี่ตัวเจ้าหน้าที่ของหน่วยหน่วยหน่วยในสถานที่เกิดเหตุก็ทราบดีว่า คุณเปรมชัยได้มีการขออนุญาต
แล้วก็ได้รับอนุญาตถูกต้องฮะ
แต่ข่าวที่ออกมาทำไมเหมือนว่าเราไปนอกเส้นทางที่ได้รับอนุญาตครับ
ไม่ใช่นอกเส้นทางนะขณะที่ได้รับอนุญาตแล้วก็ในช่วงเดินทาง
เนื่องจากไม่ชำนาญทางแล้วมันมืด
ก็เลยเห็นว่าจุดตรงนั้นพอมีแหล่งน้ำที่จะพักอาศัยได้
เพราะถ้าเดินทางต่อจะได้รับอันตราย
เนี่ยค่ะเป็นเสียงสัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะคะ
เป็นเสียงสัมภาษณ์ที่คุณภาคภูมิบอกถอนหายใจ

แต่ชาวเน็ตก็ถอนหายใจคุณภาคภูมิชาวเน็ตเขาก็จับโกหกนะ

ใช่เขาไปขุดภาพจากเฟซบุ๊กของนายยงโดดเครือ
นายยงเป็นหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มล่าสุดนะคะ
แล้วนายยงเคยโพสต์ภาพในเฟซบุ๊กว่าไปเที่ยวป่ากับนายเปรมชัย

เอ้าไหนบอกว่าสี่สิบปีแล้วไงไม่ได้เข้าป่าไง

นายยงคือคนเสื้อสีเขียวขี้ม้า
เดี๋ยวเรามีวงกลมให้ดูว่านายยงคือคนไหน

แล้วก็ภาพที่โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะเป็นภาพระหว่างการตั้งแคมป์อยู่ในป่า
แล้วก็มีข้อความบอกว่าไปเที่ยวกับนายมาครับจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็ในภาพนี้คุณผู้ชมสังเกตดูนะคะมีอาหารมีเครื่องดื่มมีปืนพกสั้นวางอยู่ด้วย
เนี่ยค่ะนายยงคือเสื้อน้ำตาลคนที่สองจากซ้ายมือนะคะนั่นแหละ

แล้วก็นั่งข้าง นายเปรมชัย นะคะเนี่ยคนก็เลยมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย เนี่ย ครับ อืม ครับ
คนไปถามเนี่ยนะว่า ไปทำอะไร นายยงตอบว่า ไปเที่ยวป่าล่าสัตว์ เออ
คือมันมีคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คใช่ไหมคนก็ไปถามทำอะไรเขาตอบว่าไปเที่ยวป่าล่าสัตว์เนี่ยค่ะ
แต่พอเข้าไปดูเฟซบุ๊กอีกทีปิดไปแล้ว

ตอนนี้ปิดแล้วเนี่ยค่ะพี่ไปทำอะไรเที่ยวป่าล่าสัตว์อันนี้ถามเมื่อปีก่อน
เมื่อปีห้าเก้าตอบไว้ ตอบโดยไม่เกรงกลัวอะไรเลยในช่วงเวลานั้น

เดี๋ยวย้อนกลับไปดู ภาพอีกนิดนึง เพราะว่าชาวเน็ตเขาสังเกตอีกค่ะ เออ ครับ
สังเกตที่เสื้อของนายเปรมชัย เนี่ย
นี่คือวันที่ถูกจับ ล่าสุดนะคะ ครับ
ไม่ใช่ครั้งเมื่อปีห้าเก้านะคะอันนี้ล่าสุดนะคะ

เป็นเสื้อของเนี่ยที่ถูกจับกลุ่ม
อันนี้ตัวนี้ค่ะเนี่ยค่ะครับ
คือมันมีตรงแผ่นที่บ่าค่ะ ครับ

เอาไว้รองผ่านท้ายปืนไม่ให้ปืนลื่น

ชาวเน็ตก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
ถ้าไม่ได้ตั้งใจจะไปล่าสัตว์
จะไปเที่ยวชมธรรมชาติจริง

เพราะในหลักฐานที่เกิดเหตุเนี่ยเจอปืนหลายชนิด

ซึ่งปืนไวเฟิลเราก็ถามจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านปืน
บอกว่าปืนไวเฟิลมันมีลำกล้องอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นที่เรียกขานกันต้องเป็นปืนไวเฟิลพร้อมกล้องเล็ง

นี่เอาไปเลยเนี่ยเสื้อไปเลย
เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตนะคะทีนี้เนี่ยก็มีคลิปเสียงหลุดออกมา
เป็นเหมือนกับคลิปเสียงการเจรจาต่อรองกัน
เราให้คุณผู้ชมไปฟังก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่ากันต่อ
ไม่มีอะไรแล้ว วิเชียรขออะไรได้ แล้วท่านเป็นคนจริงใจ
ครับเดี๋ยวผมจะส่งลูกน้อง บรรทุกมาให้ ทหารพม่าโอ้โหเท้าแตะ
แดง เขาเห็นเขาบอกคุยกับท่าน ผมบรรทุกไปเลยนะ ร้อยกว่าคู่ อ่ารองเท้า หาเนี่ย แล้วก็แบบ แล้วก็ ชุด ชุดนี้ ใส่
ก็วอ วอแบบว่าฝาที่เครื่อง อืม ทำธุรกิจเดียวกันก็ต้องเนาะ เปิดทางไว้ก่อน
รถผ่านรถมาก็เลยโอ้ชอบมาเที่ยวป่าเที่ยวอะไร ไม่น่าพลาดเข้ามา
ไม่น่าเอาปืนมาเลย ไม่น่าเอาปืน เสียดายโอกาส
มาเที่ยวปกติกัน แล้วนี่เขายึดก่อนนะไม่ยึดมั้งติดต่อคืนได้ แหมเขาเดี๋ยว ยึดไง อืม อืม
มันมีทะเบียนอะ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่มาคุยนะ
มันก็มีช่องของมันอยู่กฎหมายมันก็มีช่องนั้นแหละ
เอามาไม่ใช่เอามาป้องกันตัวด้วยมาชิงสัตว์ป่าด้วย
เป็นคลิปเสียงนะคะที่อ้างว่ามีคนแอบบันทึกเอาไว้
ตอนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ชุดจับกลุ่มเข้าไปจับกลุ่มของนายเปรมชัย
แล้วก็มีการเจรจาต่อรองกันพูดในลักษณะที่ว่าเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่มาเคลียร์
ต้องการอะไรเดี๋ยวเอามาให้เป็นรถบรรทุกเลย
เจ้าหน้าที่ที่คุยด้วยนี่ก็ไม่รู้ว่าใคร ค่ะ
ก็อาจจะไม่ใช่กลุ่มบุคคลเหล่านี้ก็ได้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงจากไหนอะไรยังไงใช่
เขาอ้างว่าเป็นช่วงเหตุการณ์ประมาณช่วงที่จับกลุ่มชุดนี้

แต่ก็เป็นคลิปเสียงที่มีคนพูดถึงกันเยอะอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ทีนี้เพื่อความชัดเจนไทยรัฐทีวีก็ไปเอาข้อมูลมาให้เพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือตามข่าวเนี่ยเราอาจจะพูดถึงนายเปรมชัยเยอะให้น้ำหนักไปที่นายเปรมชัย
แต่ว่าถูกจับกลุ่มทั้งหมดสี่คน
เราก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมรู้จักว่าอีก๓คนคือใคร
เข้าป่าไปกับนายเปรมชัยทำไมเขามีความสัมพันธ์กันยังไงบ้าง

มีใครยังไงบ้างหนึ่งแน่นอนนายเปรมชัยเราพูดถึงตลอด
อีกสามคนนะคะนายโยงโดดเครือ นายธานีทุมมาศและนางนาทีแสนเรียน
นายยงโดดเคลือเนี่ยเขาเป็นคนขับรถของนายเปรมชัย
เขาบอกว่าขับรถมาให้สามสิบกว่าปีแล้วค่ะก็ทำหน้าที่รับใช้นายเวลาไปสถานที่ต่าง
ไปต่างจังหวัดการมาเที่ยวในครั้งนี้ก็ทำหน้าที่เป็นคนขับรถให้นายเปรมชัย
เนี่ยค่ะก็เป็นคนที่เราไปดูเฟซบุ๊คเขาอะค่ะว่าเคยโพสต์ภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อย
อีกคนนึงนะคะนายธานีทุมมาศก็บอกว่าตัวเองเนี่ยรู้จักกับนายเปรมชัย
เพราะว่าไปกินอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งชื่อว่าร้านท่าทุ่งนาหลายปีก่อน
ก็เลยรู้จักกันสนิทกันมากว่าห้าปีแล้ว เนี่ยค่ะก็เที่ยวป่าแต่ละครั้งเนี่ย อืม
นายเปรมชัยก็ชวนตัวเองทำหน้าที่ส่องสัตว์ แล้วก็คอย เป็นเพื่อนนายเปรมชัยด้วย อ๋อ
ครับ คอยส่องสัตว์ให้ ก็ลักษณะเหมือนเป็นพรานอะนะถ้าอย่างนี้เนี่ย
ส่วนนางนาธีแสนเรียนผู้หญิงนะคะคนนี้เป็นแม่บ้านของนายเปรมชัย
เป็นแม่บ้านมาห้าปีแล้วค่ะครับ
เข้าป่าครั้งนี้ก็ไปทำอาหารให้กลุ่มนี้กินกันก็เป็นแม่ครัวค่ะ
ดังนั้นเมนูต้มยำหางเสือก็แม่ครัวคนนี้ใช่ไหม
ก็ต้องถามจากคนนี้แหละว่ามันมีจริงหรือเปล่าทำกันจริงหรือเปล่าเนี่ยนะ
ทั้งสี่คนเนี่ยนะฮะวันนี้ถูกค้นบ้านหมดเลยนะเดี๋ยวจะมีให้ติดตามนะครับท่านผู้ชมว่า
แต่ละบ้านเป็นอย่างไรนะครับแต่มาดูเรื่องของเมนูอาหารป่าก่อนนะฮะ
อาหารป่าเนี่ย เป็น เป็นร้านที่ก็หาหาได้อยู่ในเมืองไทยนะ ไม่ได้ยากเย็นเกินไปนักนะครับ ค่ะ
นี่ฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปยังร้านอาหารครัวบ้านป่างูเห่า
อยู่ย่านคลองห้าคุณเข็มมาสอนสนใจไหม ไม่ค่ะ
เขากินกันทำไมงูเห่าเนี่ย เขาก็บอกว่ามันเผ็ดร้อนอร่อยดีอะไรหรือ
ผมก็ไม่เคยกินนะครับถ้าไหนเคยกินบอกเราหน่อยแล้วกันนะฮะ
ก็ไม่ได้เป็นการชี้ช่องให้ใครไปทำตามอะไรยังไงนะครับแต่ว่า สัตว์บางชนิดก็สามารถที่จะนำมาทำอาหารได้ ค่ะ
มีการเลี้ยงกันไว้เป็นฟาร์มเพื่อมาทำอาหารนี่ก็ได้นะครับ
เราไปสอบถามจากพ่อครัวแล้วก็เจ้าของร้านชื่อว่านายเดชาชูปรีชานะครับ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีพร้อมกับทำเมนูอาหารป่าให้ทีมข่าวรับประทานด้วย
นี่เห็นไหมท่าทางจะเผ็ดร้อนน่าดู
โดยนายเดชาบอกว่าครัวของเขาเนี่ยเปิดให้บริการมายี่สิบกว่าปีแล้ว
เพราะเชื่อว่าจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงถ้ากินเข้าไป
บำรุงเรื่องของสมรรถภาพทางเพศด้วย
แต่ร้านอาหารป่าในไทยไม่มีเมนูเสืออย่างแน่นอน
ส่วนข่าวเจ้าของบริษัทก่อสร้างรายใหญ่ลักลอบเข้าไปล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง
แล้วก็ยิงเสือดำมาทำอาหารนั้น
ส่วนตัวคิดว่าคือไอ้อวัยวะทุกส่วนของเสือ
ถ้าถามว่าจะทำมาเอามาประกอบอาหารได้ไหม
ก็ทำได้นั่นแหละนะถ้าคนจะทำเนี่ย
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปกินเพื่ออะไร
ก็คือจากที่เราคุยมากันเนี่ย

ทั้งตัวของเสือดำเนี่ยสามารถนำมาประกอบอาหารได้จริงไหม
พี่ว่าโอ้โหน่าได้น่าจะได้
ได้เลยสัตว์ตัวหนึ่งมันก็เหมือนวัวควายมัน
เขาเขียวอะไรมันทำได้หมด
มันเหมือนสัตว์สี่ขาเหมือนกันใช้ได้ไหม

พี่ว่าพี่ก็ เอาไข่แม่งมันย่างแล้วดองไม่ดีใส่โหล ไข่มาย่างแล้วดองเพื่ออะไร

เอ้าเราคิดว่าเออมันน่าจะแข็งแรง
ก็มาย่างย่างแล้วก็ดองใส่สม
มีโฆษณาอยู่
ใส่อะไรบ้างอะ เครื่องยาจีนเนี่ยแหละเออ ที่ตุ๋นเหมือนตีนหมีเนี่ยคือ มันจะมีเครื่องตุ๋นโดยเฉพาะ
เขามีขายเนี่ย อันนี้ตามความเชื่อเขากินกันเพื่ออะไร ก็โดบอะไร
ก็ยังว่ายัง ตะปบหรือว่าไง ยังไงนะคุณพี่พูดให้ผม อืม
นั่นแบบนั้นแล้วก็คงจะ อาจจะแข็งแรงเหมือนเสืออะไรเงี้ยไง
พวกนี้เชื่อดิลอง ลองเข้าป่าล่าสัตว์แล้วมันเจอลำยิงหมดล่ะ
ไม่จำเป็นต้องยิงเสือดำเพราะเอิญเสือดำหรอกโผล่มาเห็น
เขาถึงยิงเสือดำมาถ้าเสือโค้งมันก็ยิ่งชอบใหญ่มันตัวใหญ่
ไง
ถ้ายิงป้องกันตัว
โค้งนี่เขายังเอาโค้งเอาเขี้ยวมาทำเครื่องรางของขลังได้
ไม่ป้องกันตัวพวกนี้มีอาวุธดีนะเข้าป่า

มันเจออะไรที่เป็นของป่าพวกนี้จะยิงหมดอะ

เขาเรียกว่าพวกนี้ล่าแบบสนุก

แค่ถ้วยนึงก็คิดได้ตัวมันใหญ่ขนาดนี้มันทำเกินเหตุไง
เราไปสอบถามความคิดเห็นของคนที่เขาทำอาชีพด้านนี้

เรื่องมันก็ไม่ใช่ว่าจะไปล่ากันมาแล้วมาทำอาหารกินนะ

คุณเขียนมาสอนเขาก็บอกว่าเขาก็ทานแต่ในสิ่งที่กินได้นะ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหอยากจะกินเมนูแบบ
จะกินซุปหางเสืออะไรอย่างนี้

ส่วนบุคคลส่วนความเชื่อนะ
เป็นส่วนตัวใครส่วนตัวมัน
เขาอาจจะเชื่อแต่ว่าเราอาจจะไม่เชื่อ
ใช่ไหมเหมือนยาดี
เหมือนยาตัวนั้นดีตัวนี้ดี
บางคนอาจจะถูกบางคนอาจจะไม่ถูกก็ได้
แต่มันก็มีบางคนอาจจะอยากลอง
แต่ส่วนตัวเรานี่คงไม่
แต่ก็อยากจะถามเขาว่าอย่างสัตว์ใหญ่เนี่ย
ที่เขาไปฆ่าไปอะไรนะคือเขา
ที่ว่าบริษัทอิตาเลียนไทยของนายเปรมชัย
ว่าเขามีกฎระเบียบมีข้อบังคับด้านธรรมภิบาล

ปรากฏว่ามีข้อกำหนดจริยธรรมและธรรมภิบาลในปีหกสิบเอ็ด

สำหรับผู้บริหารและพนักงานต้องปฏิบัติเอาไว้อย่างชัดเจนหลายข้อ
โดยเฉพาะข้อ หนึ่งจุดหก ว่าด้วยผู้บริหารต่อสังคมส่วนรวม
ที่จะต้องไม่กระทำการใดที่ส่งผลเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติและสภาพแวดล้อม
ปลูกจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคม
ต้องปฏิบัติหรือควบคุมให้มีการปฏิบัติ
เคร่งครัดตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย
กฎระเบียบที่ออกโดยหน่วยงานกำกับดูแล
ไม่กระทำการช่วยเหลือสนับสนุนหรือยอมเป็นเครื่องมือที่ทำให้เกิดการหลีกเลี่ยงกฎหมาย
หรือว่าจะต้องให้ความร่วมมือกับหน่วยงานในการปฏิบัติต่างตามกฎหมาย
ต่อหน่วยงานนั้นอะไรพวกนี้คือจริยธรรมเขาเยอะมาก ค่ะ
แต่ว่าพอมีผู้บริหารมาทำแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้คนถามถึงมากว่าเออ
จะยังไงดีเพราะในกฎระเบียบจริยธรรมธรรมภิบาลของบริษัทอิตาเลียนไทยที่ออกมา
ระบุไว้ว่าผู้ที่ฝ่าฝืนข้อกำหนดจริยธรรมและธรรมภิบาลที่กล่าวมานี้
จะต้องถูกลงโทษทางวินัย เริ่มตั้งแต่ตักเตือนตัดเงินเดือนพักงานหรืออาจให้ออกจากงาน
โอ้โหนี่เขาก็ไปดูกันมา